เสียงหัวใจเขามันไม่ได้ตึกตึกตึกมันดังโสดโสด
ตัวอย่างเดียวมุกจะตายแล้ว ใจไม่เต้น มันได้ยินว่าโสดโสดโสดคือดังออกมาทะลุออกมาเลยเหมือนกับเก้าสุภัสรา
ข่าวเก้า เสียงหัวใจเขาแบบโสดโสด
เนี่ยประกาศสเตตัสโสดมาครึ่งปีแล้วคุณผู้ชมค่ะตอนนี้
สวยฉ่ำมงสมิลาสงขาปัตตานีมากเลย

คนมาดูแลหัวใจน่าจะเยอะหรือเปล่า

เจอตัวเป็นเมื่อเช้าที่ผ่านมางานวงสวงละครคุณดูเขาแต่งหน้านิดเดียวยังสวย

เขาตื่นแล้วเขาก็สวยแบบนี้เลยเราก็คว้าตัวมาถามน้องหน่อยพักนี้แหมก้าว

เสน่ห์แรงและอวดหุ่นชุดว่ายน้ำเซ็กซี่สถานสวงมากแม่
เจ้าตัวบอกว่าจริงหนูเป็นคนชอบฟิลชุดว่ายน้ำนะพี่
แล้วก็เขินด้วยนะที่มีคนมาแซวเยอะคุณดูภาพสวยไหมสวยน่าแซวไหมล่ะ
น้องบอกว่าน้องเนี่ยไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นสาวเนื้อหอมนะ
เพื่อนเองก็ไม่ได้มีการชงนงชงหนุ่มอะไรมาให้เหมือนที่เป็นข่าวเมาส์มอยมา
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากลัวนะน้องกลัวว่าคนอื่นจะมองว่าน้องเป็นคนที่จีบยากหรือเปล่า
แต่ที่สุดแล้วน้องบอกจริงน้องเป็นคนชิวนะ
แต่ตอนนี้แฮปปี้ที่จะอยู่โสดก่อน
ใช้เวลากับตัวเองก่อนเพราะว่ามีความสุขกับตัวเองแบบสุดไปเลยค่ะ

เอาจริงหนูพูดเลยว่าหนูไม่เคยโสดนานค่ะ
รู้สึกว่าหนูได้ใช้เวลากับตัวเองมากขึ้นเยอะ
แล้วแต่มุมมองค่ะสำหรับหนูตอนนี้นะ

เปลี่ยนความคิดไปอีกสิบปีข้างหน้าหรืออะไรก็ได้
นะแต่ว่าณตอนนี้หนูก็มีความสุขค่ะ
แฮปปี้โสดอยู่ค่ะ
จีบก็จีบไปแต่ว่าจะตอบรับไหมอีกเรื่องหนึ่ง
นี่สุดยอดไปเลยนะคะ